เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา

คุณมิ้วและคุณผู้ชมครับจุดนี้รถมันจะขวักไขวมาก
นึกถึงภาพสารพระพรมเอราวัน
ปรากฏว่ารถเนี่ยเขารอไฟเขียวกันอยู่

ดูวงจรดูภาพจากกล้องหน้ารถฮะ

คือรถเมย์ขับฝ่าไฟแดง
แล้วชนกับมอเตอร์ไซค์ที่เขากำลังจะเตรียม
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งตอนที่ไฟเขียวนั้นปล่อยสัญญาณ
ลากร่างมอเตอร์ไซค์แล้วไปนิ่งอยู่ตรงนั้นครับ

เนี่ยฮะ นี่ไถไปแล้วนะครับ อื มใช่ค่ะ

กล้องหน้ารถจับภาพจังหวะที่รถเขาติดไฟแดง

รถเมย์ฝ่าไฟแดงมาจากอีกฝั่งหนึ่งเลยทันที

ขวามือนั่นคือพระพรมเอราวัณ
ซ้ายมือคือฝั่งโรงพยาบาลตำรวจ

เราจะคุ้นตาเพราะว่ามีการชุมนุมการเมืองอยู่บ่อยครั้ง

เกิดเรื่องเศร้ามีคนถูกรถเมล์ชนจนตายตรงจุดนี้นะครับ
พยายามช่วยชีวิตแล้วแต่ช่วยไม่ทัน

เมืองเจริญอายุ สามสิบเก้า ปี

เขาเป็นคนขับรถเมย์สาย หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ
แล้วเตรียมที่จะไปสอบเพื่อเลื่อนตำแหน่งฮะ
แต่มาถูกรถเมล์สาย สี่สิบ ชนจนตายคาที่ตรงนี้ซะก่อน

ส่วนทางคดีก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมายฮะ

รถขวักไขวเยอะ คนเยอะด้วยครับ

ก็รอให้สัญญาณมันสนิทซะก่อนนะคะ